ดูเหตุฆาตกรรมในบ้านเราบ้างนะคะ
หลังตำรวจจับกลุ่มหนุ่มวัยยี่สิบปีที่ก่อเหตุ
ฆ่ารัดคอแฟนสาวเสียชีวิตในห้องนอนแล้วหลบหนี
แต่ว่าผ่านไปไม่นานค่ะทางผู้ต้องหาก็เข้ามอบตัว
ตำรวจนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เจ้าตัวก็สารภาพบอกว่าสาเหตุเป็นเพราะขอเงินสองร้อยบาท

ของนายพานุวัฒน์จันสนหลังก่อเหตุใช้เชือก
คอนางสาวรัตนพรชัยโชติ
อายุ ยี่สิบสาม ปีแฟนสาวเสียชีวิตอย่างทรมาน
ภายในบ้านพักเล็กที่ สิบเอ็ดทับหนึ่งสองสอง เขตหมู่สาม
ตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี
เมื่อช่วงบ่ายของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา

และเข้ามอบตัวกับตำรวจสภศรีราชา
ก่อนถูกเจ้าหน้าที่คุมตัวมาทำแผนชี้จุดเกิดเหตุ
นายพานุวัฒน์เล่าพฤติการการก่อเหตุ
ว่าหลังขอเงินจากนางสาวรัตนพรจำนวนสองร้อยบาท

แล้วนางสาวรัตนพรไม่ให้จึงเกิดมีปากเสียงต่อกัน
ก่อนจะพลั้งมือก่อเหตุดังกล่าวขึ้น
ทั้งนี้ยอมรับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้ตั้งใจ
และหากมีสติในตอนนั้นอาจจะไม่เผลอเลอ
ทำร้ายนางสาวรัตนพรจนถึงแก่ความตาย
คดีนี้สืบเนื่องจากตำรวจสพศรีราชา
รับแจ้งเหตุจากนางสาวธัญญาการธนาพงพันธ์เจ้าของบ้าน
ว่าลูกสะพ้ายถูกฆ่ารัดคอเสียชีวิตบริเวณห้องนอนชั้นสองของบ้าน
เสียชีวิตอยู่ในสภาพนอนคว่ำหน้าสวมผ้าขนหนูหนึ่งผืนที่ลำคอ
มีเชือกไนล่อนสีขาวจำนวนสองเส้นและโซ่ล่ามสุนัขหนึ่งเส้น
ถูกมัดติดอยู่ใกล้กันพบเข็มขัดและเชือกอย่างละหนึ่งเส้นที่ขาดแล้ว
ผูกมัดติดกับเสียมลักษณะผูกขันชะเนาะเสียชีวิตมาแล้วประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมง
นางสาวธัญการเล่าว่าก่อนเกิดเหตุได้ยืนตะโกนบอกกับลูกชาย
บันไดว่าจะออกไปข้างนอกระหว่างนั้นก็วางเงินไว้ให้ลูกชายจำนวนหนึ่งร้อยบาท
กระทั่งกลับมาเห็นบ้านเงียบแปลกจึงเดินมาที่ห้องนอนลูกชาย
พอเห็นห้องล็อกจึงเดินไปหยิบกุญแจมาไขสุดท้ายแทบช็อก
เพราะเห็นลูกสะพ้ายถูกฆ่าตายไปแล้ว
ไม่รู้ทะเลาะทะเลาะกันเรื่องอะไรยังไงบ่อยไหมแม่ไม่รู้เพราะว่า เขาไม่ได้มี
งดังเขาไม่ได้อะไร เวลาทะเลาะกันเขาก็ ไม่เคยมีกระโชกโฮกฮากไม่เคยมีอะไรกันเขาก็ไปคุยกันปกติ ทะเลาะกันแป๊บอย่างเงี้ยเขาก็ แค่ผู้หญิงไม่ไม่คุยด้วยอย่างเงี้ยผู้ชายเขาก็ไม่สนใจเขาก็เดินขึ้นเดินลงแต่เรื่องที่ว่าทะเลาะกันโวยวายไม่มีไม่ไม่เคยเห็นเลยใช่ค่ะไม่เคยเห็นเลย เหลือเชื่ออยู่เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงกล้าทำขนาดนั้น
คดีนี้ตำรวจสภศรีราชาดำเนินคดีนายพานุวัฒน์จันสน

ขณะเดียวกันร่างนางสาวรัตนพรผู้เสียชีวิต
ทางพนักงานสอบสวนสพศรีราชา
ยังไม่สามารถส่งต่อให้ญาตินำกลับไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาได้
เพราะต้องชนะสูตรต่อที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อหาสาเหตุการตายที่แท้จริงต่อไป
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน